คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้หัวหน้าพักแล้วก็แก่นำของพักการเมือง

ร้อนแรงมากเมื่อวานโอ้โหกับประเด็นเรื่องของนโยบายของแต่ละพัก
รวมทั้งวิสัยทัศน์ในมุมมองของการเมืองของแต่ละคนนะฮะ
วันนี้เราตัดบางช่วงบางตอนให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันเลยนะครับ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ตั้งขึ้นมาอยู่กับประชาชนมาเจ็ดสิบกว่าปีนะครับ
เราเป็นได้ทั้งรัฐบาลและเป็นได้ทั้งฝ่ายค้าน
เที่ยวนี้ตั้งใจเป็นรัฐบาลตั้งใจเป็นแกนนำรัฐบาล
แต่บนเงื่อนไขที่ว่าเราจะไปเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องทำสิ่งที่เราประกาศกับประชาชนได้
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ถ้าหากสนับสนุนเรามามาก เราก็มั่นใจว่าจะรวบรวมเสียงเพื่อตั้งรัฐบาลได้
แต่ว่าถ้าเลือกเรามาน้อยถามว่าเราจะต้องไปดิ้นรนเพื่อร่วมรัฐบาลไหม
ไม่ครับถ้าหากว่ารัฐบาลนั้นจะไม่สามารถแก้ปัญหาประชาชนได้
เพราะฉะนั้นสำหรับประชาธิปัตย์มันไม่มีเรื่องต้องเผื่อใจ
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็เกิดได้ไม่นานสามเดือนกว่า นะครับ อ่าใช่ฮะ
แต่ว่าก็มีคำถามอยู่เรื่อยว่าเอ๊ะนี่เอาจริงหรือเปล่า
ถาวรไหมผมก็เรียนว่าเราจะทำการเมืองถาวรพรรคพลังประชารัฐ
เพราะฉะนั้นเราก็พร้อมนะครับที่จะทำบทบาท ทางการเมืองทั้งหมด
แต่ในเวลานี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐก็ได้พูดเสมอมาว่า
วันนี้ประเทศไทยอยู่ในจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ
เพราะฉะนั้นเราอยากมีโอกาสที่จะไปทำงานนะครับ
ในส่วนของการขับเคลื่อนนโยบายก็ต้องเป็นรัฐบาล
คนที่ทางพรรคเสนอให้เป็นนายกคือคนที่เลือกสองร้อยห้าสิบนะคะ
เพราะฉะนั้นเวลานับต้องนับเริ่มจากสองร้อยห้าสิบขึ้นไปหรือเปล่าคะ
คงไม่ใช่นะครับไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ
คนที่พักเสนอก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
เพราะว่า พรรคพิจารณาแล้วร่วมกันแล้วไปเรียนเชิญท่าน
ก็เพราะเราคิดว่าท่านมีคุณสมบัติเหมาะสม
ก็พร้อมที่จะร่วมกับ หลายหลายพรรคนะฮะ
เราก็ ไม่ร่วมกับพรรคที่ไม่เอาเรื่องการปฏิรูป
แล้วก็ไม่ร่วมกับพรรคที่ เป็นปฏิปักษ์กับรัฐธรรมนูญ
ไม่ใช่พักจะเป็นผู้เลือกประชาชนเป็นผู้เลือก
และขณะนี้นะคะ มันก็ถ้าเราพูดความจริงกัน
ก็คือมันเหมือนเป็นแค่สองทางเลือก

สองทางเลือกที่ประชาชนจะต้องตัดสินใจ
ว่าใน เป็นสอง สองปีกนะคะ
ว่าใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาที่ประชาชนอยู่
ประชาชนต้องถามตัวเองว่า สี่ห้า ปีมานี้เนี่ย
ประชาชนมีความสุขมากขึ้น เงินในกระเป๋ามากขึ้น

เพราะว่าปีกหนึ่งก็จะสนับสนุนชุดเก่า
ก็คือนายกคนเดิมแล้วก็ผู้บริหารท่านเดิม

เพราะว่าท่านมีกลไกสวอยู่ สองร้อยห้าสิบ คน

กับอีกขั้วหนึ่งที่บอกว่าเสนอตัวเลือกของตัวเอง
จะไม่เป็นท่ออำนาจในการที่จะให้
นายกในปัจจุบันและผู้บริหารในปัจจุบันทำงานต่อ
เพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องตัดสินใจอะค่ะ
เราไม่ใช่เป็นผู้ตัดสินใจประชาชนต้องตัดสินใจว่า
ปีมานี้เนี่ยประชาชนตัดสินใจกับอนาคตข้างหน้าอย่างไร
จะอยู่แบบสี่ห้าปีอย่างเดิมหรือจะไปสู่ทางเลือกที่ดีกว่า
ที่จะให้มีคนที่มีความสามารถเข้ามาทำงาน
คือคือชาติพัฒนาเนี่ยเราไม่มีปัญหา
หมายความว่าคือวันนี้อย่างเมื่อกี้ผมบอกนะครับว่า
พี่น้องประชาชนเนี่ยอยากเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้เศรษฐกิจเรียบร้อย

ฉะนั้นเนี่ยพรรคชาติพัฒนาเองเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญทั้งสองเรื่อง

เราก็สิบกว่าปีมาแล้วนะครับที่เรามีความขัดแย้งเกิดขึ้น
ฉะนั้นพรรคชาติพัฒนาเองเนี่ยก็อยากที่จะ
เหมือนกับว่าเป็นพรรคที่ไม่แบ่งฝักไม่แบ่งฝ่ายนะครับ
การไปร่วมรัฐบาลเป็นเรื่องรองที่สุดของเรา
ทำไมคะ เรื่องสำคัญเราก็คือนโยบายสามข้อที่เสนอมานั้นน่ะ
ไม่ใช่ต้องไปรอให้เป็นรัฐบาลหรือไปเป็นฝ่ายค้านเลยไม่ไปทำ
ผมไม่ได้พูดถึงพักอื่นนะฮะของเราไม่มีเงื่อนไขอะไร
เกี่ยวกับรัฐบาลหรือไม่รัฐบาล อยู่กับพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคะ
ทำไมต้องไปอยู่ล่ะ อ้าว ก็ก็เราก็เป็นพรรคประชาชนปฏิรูป
เราก็ทำหน้าที่ไปแต่พอถึงเวลาเลือกตั้ง
ถ้ามีชื่อเลือกในสภานะฮะในรัฐสภา
ถ้ามีชื่อพลเอกประยุทธ์เสนอมาเราก็ประกาศเจตนารมณ์
ตั้งแต่ต้นแล้วเราก็เห็นท่านเป็นคนดี
มีความซื่อสัตว์สุจริตมีความสามารถ ค่ะ
เราก็จะอยากจะสนับสนุนเราก็สนับสนุนไป
เงื่อนไข การจัดตั้งการร่วมรัฐบาลกับใคร อืม
จะจัดตั้งรัฐบาลกับใครต้องสอดคล้องกับแนวอุดมการณ์ของพรรค
ครับ แนวความฝันของพรรค นั่นก็คือของเราอันดับที่หนึ่ง อืม
หยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสชให้ได้ นี่เป็นเงื่อนไขขั้นแรกที่จะทำ
สังคมไทยให้กลับสู่ประชาธิปไตยอีกครั้ง อืม
อันดับที่สองแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
และอันดับที่สามล้มล้างผลพวงรัฐประหาร
มีแต่รถแมพสามข้อนี้เท่านั้น
ที่จะทำให้สังคมไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตยที่ยั่งยืนได้
มีใครคิดต่างไปจากที่เราเข้าใจตอนนี้ไหมคะว่า
เนื่องจากมีสวสองร้อยห้าสิบมันทำให้เห็นภาพอยู่แล้วว่าพักไหนจะจัดตั้งรัฐบาล

ผมไม่เชื่อว่าการเขียนกติกาจะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้ อืม
ผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นคนกำหนดนะครับ
ผมก็ได้ประกาศแล้วว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
เราจะเรียกร้องว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
อย่าฝืนเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงออก
ถ้าเลือกตั้งแล้วใครรวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ นะครับ ค่ะ

และถ้าฝืนผมก็จะเรียกร้องให้ สองร้อยห้าสิบ คนในสภาผู้แทนราษฎรนั้นน่ะ ไม่ยอมรับรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมา
เพราะฉะนั้นผมมองว่าประชาชนยังมีบทบาทในการเขียนอนาคตของประเทศไทย ค่ะ
มันก็เป็นกลไกที่มาในรัฐมนูลปัจจุบัน
จะชอบไม่ชอบก็ผ่านประชามติของประชาชนมาแล้ว
อย่าเพิ่งไปคิดว่าสวสองร้อยห้าสิบท่านเนี่ย จะต้องสั่งซ้ายสั่งขวาได้
ท่านอยู่ในสายตาท่านจะอยู่ในสายตาของประชาชนทั้งประเทศนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยเชื่อนะครับเชื่อว่าสวเนี่ยท่านก็ต้องมีวุฒิภาวะพอที่จะตัดสินใจนะครับ

แต่ว่าตอนนี้ในเมื่อรัฐมนูลเขียนว่าต้องให้เลือกโดยรัฐสภา
นะฮะแล้วก็การประชุมรัฐสภาก็มีข้อบังคับ
เมื่อมีข้อบังคับเขาก็นั่งอยู่ด้วยกันเจ็ดร้อยห้าสิบคนอะ
พอเสนอชื่อเขาก็ใช้สิทธิ์เขาในฐานะเขามีเอกสิทธิ์
เขาจะยกมือให้ใครมันก็เป็นเอกสิทธิ์ของเขา
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้อำนาจกับพลังที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
มากกว่าพลังที่มาจากการเลือกตั้ง
อำนาจของคนที่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง
เยอะกว่ามีศักดิ์มีสีเยอะกว่า
อำนาจที่มาจากการเลือกตั้งในรัฐมนุนฉบับนี้
นี่คือความไม่เป็นประชาธิปไตยของมัน
เราอยากเดินเข้าสู่การเลือกตั้งที่เป็นธรรม
บริสุทธิ์ยุติธรรมปราศจากการใช้อำนาจรัฐ

เพราะว่ามันคือความเชื่อมั่นของประเทศ
มันไม่ใช่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้เดือดร้อน
แต่มันถ้าการเลือกตั้งไม่เกิดความเชื่อมั่น
จะกระทบต่อเศรษฐกิจแน่นอน
ในเรื่องของการลงทุนความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนต่างประเทศ
แล้ววันนี้อย่าลืมนะคะที่พูดกันมาเสมอว่า
ทำไมอะคนอื่นก็ยังอยู่ได้
รัฐบาลอื่นก่อนการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลที่รักษาการ
ไม่มีอำนาจที่จะใช้เงินงบประมาณ
ไม่มีอำนาจโยกย้ายเป็นแค่เหมือนปลัดกระทรวงที่ทำงานรูทีน
แต่นี่มีอำนาจเต็ม และมีม สี่
ส่วนใหญ่เราก็จะปฏิบัติตามรัฐมนูล
นะครับว่าลำนูนเขียนไว้ยังไงก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็
แล้วก็มีประเพณีปฏิบัติกันมาในสมัยก่อน
แต่ว่ารัฐมนูลสมัยก่อนไม่เหมือนกับรัฐมนูลฉบับที่มีบทเฉพาะการ
ฉะนั้นผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย
ท่านก็มีประเพณีปฏิบัติอยู่แล้วล่ะ
เมื่อถึงเวลาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็จะคิดที่จุดนี้

แต่สำคัญที่สุดเนี่ยการเมืองวันนี้เนี่ยผมว่าต้องฟังเสียงประชาชน
ขอชัดเจนอีกทีคือสิ่งที่พลังประชารัฐจะทำในสภาคือจะดูแค่เสียงสส
แล้วก็ปล่อยให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลหรือรวมสวเข้ามาด้วยสิ

ทุกคนคงต้องแสดงตัวว่าอยู่ในกรอบนั้นนะครับ
ส่วนเวลาไปถึงเวลานั้นเนี่ยมันก็มีมันยากมีประเพณีที่เราเรียกกันอยู่
ก็ไปดูถึงเวลานั้นสิครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ผมเองก็พูดคนเดียวไม่ได้ ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ นะครับ ค่ะ ค่ะ
เพราะพักเราไม่ใช่มีคนสั่งการมาว่าให้เอาอย่างไรนะครับ
พักเราเราคิดด้วยกันทำด้วยกันแล้วเราคิดไว้แล้วว่าถึงเวลานั้นเราก็ไปดูไปตัดสินใจเอา
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่บอกว่าโอ้ต้องอย่างนู้นต้องไปเอานี่มา
แล้วผมก็เรียนแต่ต้นแล้วว่าที่พูดสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยต้องให้เกียรติผู้ที่จะมาเป็นสวบ้าง
สิ่งที่ผมพูดตั้งแต่ต้นและความจริงเรียกร้องมาตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูลประกาศเนี่ย
ผมไม่ได้เรียกร้องให้ใครออกนอกกติกา
แต่ผมต้องการให้เคารพประชาชนเป็นใหญ่ ค่ะ
การที่จะมาพูดทำนองว่ายังไม่รู้ว่าใครที่หนึ่งนั่นไม่ใช่ประเด็นครับ
ประเด็นก็คือว่าใครจะได้ที่หนึ่งหรือที่สองหรือที่สามในระบบรัฐสภา
ใครรวบรวมเสียงข้างมากที่มาจากการเลือกตั้งได้สมควรที่จะเป็นรัฐบาล
ผมไม่ได้ห้ามไม่ได้เถียงว่าสวเขามีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูล
ผมเรียกร้องว่าสวเคารพประชาชนได้ไหม
เมื่อกี้บอกให้เกียรติสวผมก็บอกสวคุณให้เกียรติประชาชนได้ไหม
นะครับแล้วก็ประชาธิปัตย์ก็ชัดเจน
รัฐมนูลฉบับนี้เนี่ยนะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้ดูอดีตมาเนี่ย
ความจริงคล้ายๆปีสองหนึ่ง ปีสองหนึ่งเนี่ยเอาวุฒิสภามาตั้งนายก
และปีสองหนึ่งหนักกว่านี้ก็คือยังให้วุฒิสภามาค้ำรัฐบาลได้ด้วย
สามารถลงมติไม่ไว้วางใจด้วยก็ได้
พิจารณากฎหมายงบประมาณด้วยก็ได้
วันนั้นน่ะ เขียนออกมาก็พลเอกเกรียงศักดิ์
ใช้เสียงวุฒิสภาแล้วก็รวบรวมพักการเมืองที่เป็นเสียงข้างน้อยในสภา
หักเอาตั้งนายกแล้วไปตั้งรัฐบาล ค่ะ
บังเอิญมันอยู่ได้นะครับ
แต่วันนั้นเขาก็ชวนประชาธิปัตย์
แล้วประชาธิปัตย์ก็ตอบว่าเราไม่เห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้

นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันหนักกว่าเดิมนะครับ

เนื่องจากว่าแม้ตั้งได้ก็อาจจะอยู่ไม่ได้
ผมก็ถามว่าเราจะให้ประเทศเดินไปบนความไม่แน่นอนแบบนี้
บนหลักที่สากลไม่เข้าใจแบบนี้เพื่ออะไร ถ้าเราอยากให้เศรษฐกิจมันเดินได้ ประชาชนลืมตาอ้าปากได้
ความเชื่อมั่นก็เคารพประชาชนเสียไม่งั้นจะเลือกตั้งกันทำไม คือด้วยระบบจัดสรรปันส่วนผสมของการเลือกตั้งสสครั้งเนี้ย
มันจะไม่มีพักไหนที่แบบจะได้คะแนนแบบโดดไป
ถ้าพักการเมืองที่เขารวมกันได้เสียงข้างมาก ผมย้ำอย่างนี้นะ

ถ้าทุกคนยอมรับก่อนว่าเสียงข้างมากในสภา สองร้อยห้า
ตั้งรัฐบาลได้ก็เลิกพูดเรื่องสามร้อยเจ็ด
สองเขาจะเขียนกติกามาวันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าคำนวณจำนวนสสตามคำนวณสัดส่วนคะแนน อืม
คุณก็ไปวิเคราะห์กันเอาเองว่าแปลว่าจะต้องมีพักเล็กพักนู้นพักนี้
ผมก็บอกว่าลองประชาชนเลือกประชาธิปัตย์ทุกคนสิครับผมก็เป็นพรรคใหญ่มีเสียงข้างมากเกินครึ่ง
ประชาชนต้องเป็นคนกำหนดอนาคตตัวเอง ผมย้ำไปแล้วประชาธิปไตยไม่ใช่ละครที่ใครมาเขียนสคริปต์ให้
ประชาธิปไตยประชาชนต้องเขียนบทด้วยตัวเอง และวันนี้ถ้าตัดสินใจให้มันชัดเจน
ผมเชื่อว่าไอ้ที่กติกาจะพยายามให้เกิดเบี้ยหัวแตกหรือรัฐบาลผสมอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้

มันเกิดมาแล้วนะคะ ที่เขียนกันแบบนี้เนี่ยที่ขอโทษนะที่พม่าหรือที่มาเลเซีย
ก็กติกา กติกาที่ที่อาจจะฝืน นะ กฎสากลต่างๆแล้วไม่เป็นธรรมแต่ท้ายที่สุดเนี่ย
ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าหัวใจประชาชน แล้วก็อนาคตของประชาชนเขาต้องเลือกเอง ค่ะ

ทุกคนบอกว่าฟังเสียงประชาชนนะแล้วทำไม ไปฟังเฉพาะพรรคพวกพวกพรรคใดพรรคหนึ่งเหรอ
ถ้าว่าแน่จริงก็ต้องให้ได้เสียงเกินสองร้อยห้าสิบเลย
ไม่มีใครไปเถียงเรื่องมัญญาติเลยนะฮะ
แต่ถ้าไม่ได้ก็มีพักอื่นท่านต้อง
ไม่ครับผมเข้าใจว่าคุณภัยบูลเข้าใจพวกผมผิดแล้วนะครับ

พูดกลายเป็นพวกคุณอภิษฎเหรอ ก็

แล้วก็อธิบายความผิด

ผมบอกแล้วถ้าคุณรวบรวมเสียงสองร้อยห้าสิบเสียงได้

ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใคร นะครับ ใช่

แต่สิ่งที่เรากำลังจะพูดขณะนี้ก็คือว่า

คิดว่าไม่ต้องได้สองร้อยห้าสิบก็ได้ ค่ะ

เพื่อไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วคิดว่าจะมาชวนคนอื่น

ผมมองว่ามันผิดตรงไหน

ผมจะอธิบายให้ฟัง ผมถามเอาเยอะคุณธนาธร
คุณธนทรลงเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ

คุณจะสนับสนุนคุณหญิงสุดารัตน์เป็นนายก ผมจะอธิบายให้ฟัง
มันก็ทำลายหลักการของคุณที่คุยกับประชาชน

ถ้าคุณไปยกให้คุณหญิงสุดารัฐได้ยังไง อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวลองฟัง

โอเคผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันผิดตรงไหน

รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้อำนาจกับคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ถ้าเราเชื่อว่าประชาธิปไตยอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
เรากำลังบอกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียงสวมีอำนาจมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
เรากำลังบอกว่า คณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติ สิบเจ็ด คน
มีอำนาจมากกว่าประชาชน ห้าสิบ ล้านคนที่มีสิทธิ์ออกเสียง

นักการเมืองคนไหนที่ชอบอ้างประชาชนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ให้ประชาชนตัดสินใจ
แต่ยอมรับรัฐมนูลหกสิบเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งและตลกมาก
เพราะรัฐธรรมนูญหกสิบไม่เห็นหัวประชาชน
ไม่ยอมรับก็ผิดรัฐมนูลก็ยุ่งเนี่ย

บางอย่างบางอย่างอาจจะถูกรัฐธรรมนูล

เป็นไงฮะดุเด็ดเผ็ดมันกันแบบโอ้โห
คุณหญิงสุดารัฐพูดถึงขนาดว่าต่อเวลาได้ไหม

คือมันไม่ใช่โอกาส
ง่ายที่ทั้งเจ็ดคนนะคะจะได้มาเหมือนกับว่า

แล้วก็ชี้แจงถึงสิ่งที่แต่ละคนคิดโดยที่ไม่ตีกันใช้คำนี้ได้ไหม
คือเป็นการพูดความจริงแบบจริงเลย
จริงอย่างเมื่อสักครู่ที่เราตัดกันมาเนี่ยคุณผู้ชม
หลายคนก็ยังคงมีคำถามเหมือนที่คุณภัยบูลถามไงว่า
ก็มันผิดตรงไหนอะก็มันทุกคนทำตามหน้าที่ ครับ
ซึ่งคุณธนทรก็อธิบายในมุมมองของคุณธนทรว่า
ก็เพราะว่าเสียงของประชาชนเนี่ยมันมีได้มากไม่เท่ากับเสียงของ สองร้อยห้าสิบ คน
ที่ถูกแต่งตั้งไม่ใช่เลือกตั้งไง
อันนี้เป็นมุมมองของคนสองคนของสองรูปแบบที่แตกต่างกัน
แล้วก็อีกหลายคนที่เขาแบบมองกันเอาไว้ค่ะว่า
ตกลงแล้วเนี่ยการเมืองครั้งนี้เนี่ยมันควรจะเป็นทิศทางไหนกันแน่

เป็นเวทีโซเชียลผมจะเชิญทางด้านของนักการเมืองรุ่นใหม่ที่แบบว่ามีแนวคิดแบบเจ๋ง
มาคุยกันกับเรื่องของปัญหาการแก้โกงว่า
รุ่นเก่ายังแก้ไม่ได้รุ่นใหม่อย่างคุณจะแก้ได้หรือเปล่า